ไปที่พัทลุงครับ คนจะมาเที่ยวคาราโอเกะแต่ตีสามแล้ว ค่ะ
มาถึงร้านเปิดเปล่าร้านเปิดเปล่าเจ้าของร้านบอกปิดแล้ว
ยิงซะเจ้าของร้านตายเมียได้รับบาดเจ็บฮะ ค่ะ
ช่วงตีสามที่ผ่านมาคุณผู้ชมครับนี่ฮะ
ในร้านในหัวคาราโอเกะอยู่ริมถนนสายควนขนุนทะเลน้อยครับที่พัทลุง
ไปเจอร่างของนายนรงนินโชธอายุหกสิบสองนะครับ
เจ้าของร้านถูกยิงได้รับบาดเจ็บสาหัสแล้วเขาไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล
ถูกยิงด้วยปืนขนาดเก้ามิลลิเมตรที่หน้าท้องกับที่สี่ข้างทะลุหลัง
ส่วนนางวันดีจรเสมออายุห้าสิบเอ็ดนะครับ
ภรรยาเนี่ยถูกยิงที่หน้าอกกับลำตัวรักษาที่โรงพยาบาลพัทลุงครับ
จากการสอบสวนคือผู้ตายเก็บร้านแล้วนะครับปิดร้านแล้ว
คนร้ายสองคนขี่รถจักรยานยนต์มาตะโกนถามร้านปิดยังอะ
สามีภรรยาปูเสืออยู่บนพื้นหลังเคาน์เตอร์ต่อปิดแล้ว
จากนั้นคนร้ายนะครับก็นั่งซ้อนท้ายนะฮะลงมาที่ที่คนที่ซ้อนท้ายเนี่ยลงมาจากรถ
แล้วยิงใส่ครับเขาบอกยิงเป็นสิบนัดเลยนะนะครับ
แล้วหนีไปตามถนนควนขนุนทะเลน้อย นายเอกสิทธิ์ด้วงอ่อน
ผู้ใหญ่บ้านหมู่หกเล่าบอกว่าสามีภรรยาคู่นี้เปิดร้านคาราโอเกะมาประมาณสองเดือนแล้ว
โอ้โหลูกค้าเยอะทั้งสองคนเป็นคนอัธยาศัยดีครับ
แล้วทำไมโดนยิงลองฟังผู้ใหญ่หน่อยฮะ
ขี่รถผ่านก็เห็น มาก็ มีอยู่ เขาจะปิดเวลาเท่าไหร่
ก็ประมาณเที่ยงคืนนะครับตามที่กฎหมาย แต่เขาก็ทำตามกฎหมาย
ใช่ครับก็ได้ไปแจ้ง เห็นขออนุญาตเรียบร้อยนะครับ
หลังเที่ยงคืน ร้านปิดแล้วครับเห็น หมายถึงว่าร้านปิดแล้ว
ชาวบ้านก็พูดว่าร้านปิดแล้ว ชาวบ้านในบริเวณนี้ได้ยินเสียงปืนประมาณ
ได้ยินครับได้ยินไปถึงในบ้านแล้วครับ ประมาณกี่นัดได้ครับ ก็
เยอะอยู่นะครับเห็นไหมว่าเยอะอยู่ถ้าจะเป็นก็น่าจะแม็กเลย
คุณผู้ชมพนักงานคนหนึ่งอยู่กับคู่สามีภรรยาเจ้าของร้าน
บอกว่าตีสามแล้วพี่เขาเนี่ยหิว
ลุกขึ้นมาต้มบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
จังหวะนั้นก็ได้ยินเสียงฮะได้ยินเสียงปืนยิงดังขึ้นมา
แต่ไม่กล้าออกไปดูจนได้ยินเสียงภรรยาเจ้าของร้าน
ร้องขอความช่วยเหลือเลยโทรหนึ่งเก้าหนึ่งครับลองฟังเขาเล่าฮะ

น่าจะไม่พอใจที่แบบมาบอกให้เปิดร้านแล้วแล้วไม่เปิดอะ

นะครับเดี๋ยวจะตรวจสอบหาพยานหลักฐานจากกล้องวงจรปิด
ตำรวจไปคุมตัวผู้ต้องสงสัยมาสอบสองคนครับ
อายุยี่สิบสี่คนหนึ่งยี่สิบเจ็ดคนหนึ่ง
แต่ให้การปฏิเสธก็เลยเบื้องต้นต้องปล่อยตัวไปก่อนครับ